ไปต่อกันที่ดราม่าสดร้อนกันหน่อยละกันนะคะ
เป็นดราม่าที่ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทีเดียว
เพราะช่วงนี้เขาห้ามที่มาชุมนุมกัน
ใช่ถูกต้องไหมห้ามรวมตัวกันเยอะ
ดันค่ะกลุ่มแฟนคลับของสองนักแสดงวัยรุ่นหน้าใหม่อย่างหยินวอร์ค่ะ
ทั้งคู่มีผลงานซีรีส์ออนแอร์ในช่วงที่มีมาตรการกักตัวแบบเข้มงวด
ทำให้มีแฟนคลับเพิ่มจำนวนมากทีเดียว
และเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่นั้นได้ออกมาทำงานในที่สาธารณะ
รูปแบบงานค่ะเป็นการไลฟ์ในสถานที่ไพรเวทของโรงภาพยนตร์
ทางกลุ่มแฟนคลับค่ะทราบตารางงาน
เลยไปรอเจอหลังจากงานจบค่ะ

ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่มากทีเดียว
ซึ่งทางพื้นที่งานนะคะ
ก็มีการรับมือที่ไม่เข้มงวด

หลายคนไม่สบายใจกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า
จึงเกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาคุณผู้ชม
ได้ออกแถลงการขอโทษต่อเหตุการณ์ที่ไม่เหมาะสม

ว่าทางห้างนั้นมีมาตรการป้องกันตามมาตรฐานที่กำหนด

ขอร่วมมือให้ปิดโรงภาพยนตร์ค่ะเป็นเวลาสามวัน
เพื่อให้ทบทวนแล้วก็เตรียมการป้องกันความปลอดภัย
ตามที่ศูนย์การค้ากำหนดด้วยนะคะ
ก็มีการขอความร่วมมือไปเนาะให้ปิดเป็นเวลาสามวันค่ะ

ใช่ค่ะจากภาพจะเห็นว่าแฟนคลับ

แต่อย่าลืมนะคะว่าต้องรักษาระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตรด้วย
พวกเราจะต้องยอมรับแล้วก็ทำตามให้ชินกันนะคะ